ช่วงนี้สถานบันเทิงสถานบริการหลายที่ก็ผ่อนคลายให้เปิดกันได้เกินเวลากันมากขึ้นนะฮะจากช่วงที่เคยมาตรการคุมเข้มโควิด

ทีนี้ที่ชัยภูมิเนี่ยมีคนเข้าไปเที่ยวกันเขาบอกต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอนะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับมีวัยรุ่นเนี่ยตีกันที่หน้าสถานบันเทิงแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดด้วยนะฮะ

มัวไปหมดเลยฮะนี่ชุลมุนวุ่นวายสองกลุ่มนะฮะยกพวกตะลุมบอลกันนะครับเป็นหน้าสถานบันเทิงกลางเมืองชัยภูมินะครับทุกผู้ชมครับ

อ่าหน้าเทคผับตรงเนี้ยไม่มีใครไปแจ้งความนะครับ
แต่แน่นอนคนที่เห็นคลิปเนี่ยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
ค่ะแล้วก็มันมีเหตุการณ์สืบเนื่องกันด้วยค่ะ
พี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเกือบเกือบตีหนึ่ง
หลังจากกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้แยกย้ายกันไปแล้ว

เขาแชร์คลิปต่อยกันหน้าสถานบันเทิง

แล้วเขาก็เลยไม่พอใจพยายามตามหาตัวกัน

รู้ว่าคือนายรัตนพลค่ะ
จากนั้นก็เลยส่งลูกน้องของตัวเอง
ที่เป็นเพื่อนของเพื่อนนายรัตนพล
เป็นนกต่อโทรชวนให้ออกไปดื่มกินแถวบ้านเอื้ออาทร
แล้วก็พอไปถึงเนี่ยถูกวัยรุ่นสามสี่คน
รุมทำร้ายจนปากแตกแบบนี้นี่เลือดกลบปากเนี่ยค่ะ โอ้โห
ผมไปแชร์ที่ว่าวัยรุ่นเขาตีกันหน้าร้านเราครับแล้ว
ทีนี้แล้วทีนี้เพื่อนผมก็ทักให้ผมไปกินเหล้า
อยู่นนสมอพอผมไปแล้วปั๊บ
ก็ไปจอดคุยกันแล้วมันก็เลยพูดมาว่า
แล้วมีกลุ่มนึงที่ว่าเดินมาจากตรงต้นไม้มืดนะ

คือก็ตีกันจริงแต่ไม่พอใจที่เอาไปโพสต์โซเชียล

ตามหาตัวคนโพสต์พอเจอตัวก็นี่

บ่ายวันนี้นายรัตนพลก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชายภูมินะคะ
แล้วก็โชว์ใบรับรองแพทย์โชว์บาดแผลที่ถูกทำร้าย

แล้วยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ตำรวจสพมชายภูมิสอบปากคำผู้เสียหาย
และคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับผู้เสียหายในคืนเกิดเหตุ

แล้วก็จะเรียกตัวนกต่อคนนี้ค่ะ
มาคุยด้วยนะคะแล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
คือจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเหตุที่ตีกันหน้าสถานบันเทิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่ว่ายังไงตำรวจฝากตามต่อเหตุหน้าสถานบันเทิงหน่อยกันแล้วกัน

ใช่ไหม ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการโพสต์โซเชียลนะไอ้ต้นเรื่องไอ้การตีกันอะ
นั่นมีมียิงปืนด้วยนะ อ่า ค่ะ คุณผู้ชม